เขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วรู้ว่าตัวเองติดโควิด
อยากจะกลับบ้านบ้านเกิดที่เสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ให้สามีขับจากร้อยเอ็ดมารับที่กรุงเทพ
แล้วขับจากกรุงเทพกลับไปที่ร้อยเอ็ดแล้วยังไงต่อคะ
หลังจากนั้นไปส่งภรรยาที่โรงพยาบาล
ตัวเองก็กลับมากักตัวแล้วจู่ก็มีอาการเหนื่อยหอบขึ้นมา

กู้ภัยมารับไปส่งที่โรงพยาบาล
สุดท้ายเสียชีวิต

รับเมียจากกรุงเทพไปรักษาที่โรงพยาบาลเสรภูมิ

ยังก็คงทราบแล้วมั้ง เอ่อ
ตอนนี้ภรรยาของคุณลุงรักษาตัวที่โรงพยาบาล
คนที่มาร่วมชาปนกิจศพของคุณลุงเนี่ยคือลูกสาวคนเดียว ครับ
ไม่แน่ใจว่าลูกสาวบอกคุณแม่แล้วหรือยัง
ทำใจได้หรือเปล่าอุตส่าห์ขับรถมารับเมียนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะฮะเขาอายุหกสิบสองแล้วนะ
ตอนแรกที่กู้ภัยมาเนี่ยคืออาการคุณลุงไม่ดีแล้วล่ะค่ะ
หายใจเหนื่อยหอบหายใจไม่สะดวกค่ะ
สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำก็คือพยายามที่จะปั๊มหัวใจ
ใส่ท่อช่วยหายใจสุดท้ายแล้วชีพจรหยุดเต้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามทุกวิถีทางช่วยกันปั๊มหัวใจ
เพื่อให้ชีพจรมันฟื้นคืนกลับมาแต่ชีพจรไม่ตอบสนองค่ะ
สุดท้ายคุณลุงเสียชีวิตนะคะ
คุณหมอชนสูตรศพลงความเห็นว่าคุณลุงท่านนี้ติดโรคโควิดสิบเก้า
สุดท้ายทำไงคะก็ต้องเอาไปเผาเลย
อย่างที่บอกไปมีลูกสาวคนเดียวที่มาร่วมเผาศพคุณลุงค่ะ

สอบถามญาติผู้เสียชีวิตแล้วบอกว่าผู้ตายเนี่ยเดินทาง

เพื่อกลับมารักษาตัวที่จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเกิด
ภรรยาติดโควิดมาตั้งแต่อยู่กรุงเทพนั่นแหละค่ะ

ผู้ตายเนี่ยก็เป็นคนเดินเรื่องทำเอกสาร

พอกลับมาถึงร้อยเอ็ดปุ๊บค่ะ

แล้วสุดท้ายตัวเองก็มาติดโควิด